คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้ค่ะย้ายต้นโพครับแล้วเขาว่ากันว่าต้นโพต้นนี้
โอ้โหเฮียนจริงจริง เดี๋ยวเฮียนยังไงเดี๋ยวลองดูนะ ทำไมฮะ
ที่ปราจีนบุรีค่ะร่างทรงประจำหมู่บ้านนะคะย้ายต้นโพ
แล้วก็ต้นโพอายุเป็นร้อยปีอยู่ริมทางอะค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าอาถรรพ์หลายอย่างเช่นเห็นเด็กร้องไห้ทุกคืนอยู่ใต้ต้นโพ
เห็นผีหมาดำก็มี ผีผมยาวก็มาโอ้โหหลายอย่างค่ะ ครับ
มาดูกันหน่อยนะคะครับชาวบ้านโคกสว่างที่อำเภอกบินบุรี
จังหวัดปราจีนบุรีบอกว่าเรื่องนี้อาถรรพ์จริงจริง นี่ค่ะ
คือต้องมีการเคลื่อนย้ายต้นโพค่ะเพราะว่าไปขึ้นอยู่บนแนวเสาไฟฟ้าแรงสูง
ก็จำเป็นจะต้องจะต้องแบบย้ายอะนะคือมันต้องตัดแล้วล่ะถูกต้อง
เพราะว่าการไฟฟ้าเขาต้องดำเนินการไงเขาก็กลัวจะอันตราย
ใกล้กับแนวเสาไฟฟ้าแรงสูง ต้องเชิญร่างทรงประจำหมู่บ้านนะคะ
ก็ปรากฏว่าทูบมีตัวเลขโผล่ขึ้นมาอะเลขมาก่อนเลยนะคะ
ซึ่งก็ตรงกับเลขน้ำตาเทียนในขันน้ำมนต์ด้วยค่ะ
คือเลขที่ทูบกับเลขที่น้ำตาเทียนคุณผู้ชมเลขเดียวกันเลย ครับ
ขออนุญาตบอกเลขไม่ได้ถ้ามีภาพก็ตามภาพเลยค่ะ
เขาก็เลยเชื่อกันว่าเจ้าที่ที่สถิตอยู่ที่ต้นโพแห่งนี้ให้โชคนะคะ
ก็พอย้ายต้นโพไปแล้ว คือทำพิธีย้ายไปแล้ว
แต่ต้นโพยังอยู่ถูกตัดแต่งกิ่งเพื่อรอขนย้ายแบบจริงจัง
นี่ขันน้ำมนต์ให้ดูกันก่อนแล้วแต่คนจะเห็นว่าเป็นเลขอะไร
แต่ต้องบอกเลยว่าเลขตรงกันกับเลขทูบทูบที่เขาจุดนะคะ
เสี่ยงทายเลขอะคือเลขตรงกันทีนี้นะคะ
ทำพิธีเสร็จต้นโพอยู่ที่เดิมตัดแต่งกิ่งเพื่อรอขนย้าย
เขาฝังกลบไปแล้วนะคะทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านโคกสว่างหมู่เจ็ด
อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีไปคุยกับ
นายสำเริงดีรบรำอายุหกสิบห้าปีหรือปู่เริงร่างทรงของหมู่บ้านค่ะ
เริงบอกว่าต้นโพต้นนี้ อายุ ร้อยกว่าปี
ชาวบ้านโคกสว่างกับชาวบ้านข้างเคียงเชื่อกันว่าเป็นต้นโพศักดิ์สิทธิ์
มักจะเจอกับเรื่องราวเหนือธรรมชาติอยู่บ่อยบ่อยครับชาวบ้านมากราบไหว้มาขอโชคขอลาบกันนะคะ
เริงบอกว่าส่วนตัวเคยมีประสบการณ์ที่น่าขนลุกก็คือเมื่อหลายปีก่อนค่ะ
ประมาณตีสองก็ขี่รถจักรยานยนต์จะไปซื้อของในตลาดที่หมู่บ้านอีกแห่งหนึ่งนะ
พอไปถึงต้นโพตรงนี้มีหมาดำตัวใหญ่มาก
เริงบอกว่าตัวใหญ่คือแบบสูงเกือบเท่าหน้าอกคนนะคะนี่วิ่งมาเลย
กระโจนใส่รถ แต่พอกระโจนใส่รถปุ๊บหายวาบไปกับตา
เริงบอกงงมากตอนแรกตกใจนึกว่าขับรถชนหมาดำ
คือหมากระโดดมาแล้วอะแล้วหมาก็หายไปไหนก็ไม่รู้
ชาวบ้านเรียกกันว่าหมาสวงศ์เป็นหมาตัวใหญ่มากนะคะ
เชื่อว่าเป็นบริวารของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ที่ต้นโพค่ะ
เหตุการณ์ที่ปู่เริงบอกว่าทำให้เชื่อสนิทใจ
ว่าต้นโพต้นนี้มีเทพารักษ์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ก็คือมีอยู่คืนนึงนะคะปู่เริงกับเพื่อนจะไปยิงนก
ก็เดินผ่านต้นโพเงยหน้าขึ้นไปมองโอ้โห
เจอผู้หญิงผมยาวแล้วนั่งอยู่ที่กิ่งต้นโพอ่า
แล้วไม่ได้นั่งเฉยนะคุณผู้ชมชี้นิ้วมา
ชี้นิ้วมาที่ปู่เริงกับเพื่อนเหมือนกับเหมือนกับห้ามอะค่ะ
อย่าไปยิงนกนะบาปกรรมนะ
เรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องที่คนในพื้นที่เขาร่ำลือกัน
จนทุกคนเชื่อ ว่าต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิงสถิตอยู่ที่ต้นโพ
เมื่อปลายปีที่แล้วมีโครงการเสาไฟฟ้าแรงสูงมาตั้งในหมู่บ้านนะคะ
ก็มีความจำเป็นต้องตัดต้นโพอะค่ะอืมมันก็เลยโอ้โหคุณผู้ชม
เกิดเรื่องอาเภษหลายอย่างครับชาวบ้านบอกว่าพอผ่านต้นโพทีไร
ได้ยินเสียงเด็กร้องอยู่ใต้ต้นโพแล้วได้ยินเสียงเด็กร้องห้าวันห้าคืนติดต่อกัน
ชาวบ้านมาดูมาหาว่าเอ๊ะมีเด็กอยู่ตรงไหนเด็กหลงทางอะไรหรือเปล่า
ไม่เจอเจอแค่ซากประหลักหักพัง
เริงบอกว่าเลขไม่เคลื่อนเลขไม่เคยเคลื่อน
เลขไหนเลขนั้นไม่เปลี่ยนแปลง
มันจะมายิงนกใต้ต้นโพพอดีเห็นนั่งอยู่บนกิ่งโพเลย

ลักษณะที่เขาเห็น เห็นใส่ชุดขาวผมยาว

เป็นผู้หญิงจ้ะเป็นผู้หญิง
เที่ยวหลังก็เป็นผู้หญิงยังเดินจากต้นโพไปฝั่งข้างนู้น

ช่วงผมทำพิธีเชิญเขาจะเอาเขามามาไว้ตรงนี้
อากาศมันขณะแดดอ่อนแดดแก่มืด
คลึ้มเลยช่วงช่วงผมทำพิธีอากาศคลึ้ม
ผมก็เลยว่าอย่าทำให้เขามีอันตรายนะปู่นะเขาย่านะ
บอกให้เขามีอันตรายเกิดขึ้นมันไม่ดี

มีคนมายังเลยช่วงนี้
แต่พอดีไอ้ที่มันทำพิธีมันได้เลข
เจ็ดหกห้าแล้วก็ห้าหกศูนย์ วันนั้นที่ทำวิธี
มีชาวบ้านที่โคกสว่างค่ะ
นายนพดลพระแก้วอายุสี่สิบสองก็เล่าให้ฟังนะคะ

ก็ไปนั่งพักกันใต้ต้นโพกับเพื่อนเผลอหลับ
สะดุ้งตื่นเพราะว่ามีแสงสว่างแบบสว่างจ้าเลย

พอลืมตาขึ้นมาเป็นดวงไฟลูกกลมโตคุณภาคภูมิ

ค่อยลอยจากพุ่มกลางต้นไปปลายต้นโพ

ก็เลยเชื่อว่าเป็นดวงแก้วที่ปรากฏให้เห็น
เพื่อแสดงให้เห็นถึงความศักดิ์สิทธิ์ของต้นโพ

ก็ขี่ซาเล้งจะกลับบ้านตอนสามทุ่ม
โอ้โหเจออีกทีนี้
เจองูเผือกตัวเท่าขาเลื้อยข้ามผ่าน
จากถนนฝากนึงไปอีกฝากนึงแล้วหายไปที่ต้นโพเชื่อว่าน่าจะเป็นงูเจ้าที่
หรืองูบริวารของเทพที่สถิตอยู่ที่ต้นโพค่ะ
ขี่ไปปุ๊บมันออกนุ่มหันไปมองเป็นงูครับผม
ต้นโพเลยไปลอยไป ทีนี้นะคะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยชาวบ้านก็บอกว่าเชื่อว่าการที่มาทำพิธีกันก่อน
ทำพิธีย้ายต้นโพก็เป็นเรื่องดี

มีต้นโพต้นใหญ่อยู่พาดผ่านต้นโพ

ถ้าสายไฟพาดผ่านเกิดอันตรายกับคนงานกับชาวบ้านเองก็จะเดือดร้อนกัน
ก็เลยต้องตัดสินใจดำเนินการแบบนี้นะคะ